ก็คือมีกลุ่มที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่ นับรวมแล้ว สามร้อย คนเนี่ย
แถวสุคลทัศวรรค์เขตลาดพร้าวมาหลอกลวงเขา
แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง ในช่วงของใกล้แต่งงานแล้ว
ทวงถามอะไรไปงอกก็ไม่ได้เงินมัดจำก็จ่ายไปแล้ว
บางคนเจ็ดแสนบาทคือรับเหมาไปเลยทั้งงานแต่งงาน
แล้วที่มันน่าเจ็บใจเพราะอะไรทราบไหมคะ
บางคนเอารองเท้าไปแนบไปทาบกับป้ายชื่อร้านนะคะ

เขาจะแต่งงานอยู่แล้วเขายังไม่ได้ชุดบ่าวสาวเลย
และบางคนต้องลำบากนะคะไปหาชุดที่ร้านใหม่
แล้วเงินก็ไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหาเงินใหม่เนี่ย
ไปทำงานแต่งของตัวเองอีกเขาบอกมันลำบากตรงนี้นะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสามารถ
จับกลุ่มตัวเจ้าของร้านและผู้จัดการร้านได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาก็บอกเขาทำเขายอมรับจริง
เพราะเขามีปัญหาด้านการเงินนะคะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ก็คือนายปันวิสิตหรือปิยพงศ์จงรักษานติกุล
เป็นเจ้าของร้านเวดดิ้งปันวิสิต
และนายนุกูลมนูเลิศนะคะเป็นผู้จัดการของร้าน
การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นไปตามหมายจับสารอาญา
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบ

หลังจากนั้นก็มีพฤติกรรมหลอกขายแพ็คเกจงานแต่งงาน
เบื้องต้นมีผู้เสียหายที่เขามาร้องเรียน
ร้อยรายมูลค่าความเสียหายนะคะประมาณ เจ็ดล้านแปดแสนบาท
จากการสืบสวนของตำรวจพบว่าผู้ต้องหาเปิดร้านพรีเวดดิ้ง
หน้าที่ของร้านนี้ก็คือรับจัดงานแต่งงานเอาแบบครบวงจรเลยนะคะ
ไล่ไปตั้งแต่ดอกไม้นะคะชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวงาน
เช้างานเย็นวงดนตรีคือเขาครบวงจรเลย
ร้านตั้งอยู่ในซอยสุคลทัศวรรค์เก้าลาดพร้าว
พฤติกรรมของเขาโพสต์เฟซบุ๊กขายแพ็คเกจงานแต่งงาน
พอลูกค้าตกลงจ่ายเงินมาจำเรียบร้อย
หลังจากนั้นแล้วจะต้องมีการติดต่อกลับ
ไปขอลองชุดบ้างขอดูดอกไม้บ้าง
แบบแผนงานเป็นยังไงแก๊กดรอปเป็นยังไง

เขาบอกว่าบ่าวสาวร้อนใจร้อนใจไม่เท่าไหร่
แต่พอมันใกล้ถึงงานแต่งงานกลายเป็นความเดือดร้อนสิคะ

ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายไปแล้วแต่ภาพไม่มี
บางคนใกล้วันแต่งงานต้องไปเช่าร้านจากชุดใหม่
แบบนี้เขาบอกกระทันหันติดต่อขอคืนเงินมัดจำ

ปันวิสิต อ่าเป็นกระจกแบบนี้เลย
แล้วที่สำคัญเนี่ยร้านเขาน่าเชื่อถือตรงไหนทราบไหมคะ
เขาเคยออกบูธเวลาจัดเวดดิ้งแฟร์อะไรอย่างนี้
ไปออกบูธแล้วก็ร้านเขาได้ลงนิตยสารด้วยนะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายมาโกงประชาชนแบบนี้นะคะ
ตำรวจตรีสุรเชษฐ์ระบุว่าจากการสอบสวน
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกก่อเหตุจริงมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจ
เรื่องต้นผู้ต้องหายืนยันจะชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ
เท่าที่จะทำได้ความเสียหายก็เจ็ดล้านแปดแสนบาท
เมื่อวานนี้นอกจากการจับกลุ่มแล้วก็แถลงข่าว
ผู้เสียหายเขารวมตัวกันไปด้วยนะคะ
แล้วก็มีการเจรจาขอเงินคืนนะคะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเรื่องของเงินชดใช้คืนเขายินดี
แต่ทางคดีอาญาขอให้ตำรวจทำต่อไปนะคะ
สำหรับการเจรจาเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้คืนเงินเขา
ภายในเจ็ดวันเพราะทุกคนเดือดร้อนมากตอนนี้
นายวุฒิชัยประเสริฐเกื้อกิจหนึ่งในผู้เสียหาย
จากมาขอเงินคืนแล้วยื่นเอกสาร
ให้กับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะคะ
เปิดเผยว่าเขาได้ไปรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายมาเพิ่มเติม
จากสามร้อยตอนนี้เพิ่มเป็นหกร้อยแล้วนะ

มาให้ตำรวจช่วยพิจารณาเพื่อดำเนินการทางกฎหมายเพิ่มเติมด้วย
พร้อมยังให้ข้อมูลอีกว่ายังมีร้านในเครือข่ายอีกประมาณสามร้าน
ซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายกันนะคะ